แล้วตอนนี้เพลงเขากำลังดังมากค่ะ

ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี

หลายคนร้องฮิตติดปากทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ยอดวิวเนี่ยแตะไปเป็นหลักร้อยล้านวิวไปแล้ว
แล้วพี่ดาเองเนี่ยก็คร่ำวอร์ดในวงการมาสิบหกปีคุณผู้ชม

ความสามารถมีประสบการณ์แน่นแล้ว

เรียกแฟนนุ่มมาเปิดตัวกลางวงสัมภาษณ์

แล้วเราก็พูดกันตลกว่า

แล้วแบบใช่ ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกที่หน้างานนะอะไรอย่างนี้
ก็ต่างอัปเกรดกันมาแล้ว
ประสบการณ์ชีวิตอะไรหลายอย่างผ่านมา
เจอกันวันนี้โอเคแล้วนะคะ